เริ่มกันที่เรื่องของฟุตบอลไทยกันก่อนนะครับ
ที่จะทำการแข่งขันในเดือนกันยายนนี้นะครับ
ซึ่งสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็ยืนยันว่ากฎการเปลี่ยนผู้เล่นฝั่งละห้าคน
จะไม่นำมาใช้ในรูปการณ์นี้อย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ครับอาจจะได้เห็นกันไปแล้วในหลีกระดับโลกนะครับ
ที่นำมาแข่งขันกันแต่ว่าฟุตบอลไทยเนี่ยเป็นคนละเคสกันนะครับ
แล้วบอกว่ากฎเปลี่ยนตัวห้าคนจะใช้ก็ต่อเมื่อกรณีเร่งรัด
ก็คือฟุตบอลจะต้องจำเป็นต้องตบในปีนี้นะครับ

เพื่อที่จะทำให้บรรเทาความเหนื่อยล้าของเหล่าบรรดานักเตะนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยได้รับการเปิดเผยจากนายพาทิตสุภพงศ์ครับ
รักษาการเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ก็เปิดเผยว่าการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
อย่างที่บอกก็คือไม่ได้อยู่ในข่ายของกฎระเบียบนี้ครับ
เพราะว่ากฎการเปลี่ยนตัว ห้า คนจะใช้สำหรับการแข่งขันฟุตบอลที่ต้องจบในปีนี้
แต่ฟุตบอลไทยลีกก็มีการวางโปรแกรมใหม่แล้ว
ก็คือจะแข่งขันในเดือนกันยายนยาวไปถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้าครับ
ซึ่งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งให้การแข่งขันจบภายในฤดูการนี้นะครับ
ก็เลยทำให้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้กฎนี้
ก็จะมีการพิจารณาสถานการณ์ของโลกอีกครั้งหนึ่ง
กฎระเบียบดังกล่าวจะมีการขยายต่อไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือเปล่า
แต่หากสถานการณ์การแพร่ระบาดดีขึ้นนะครับ
ก็อาจจะสิ้นสุดลงเพียงแค่ในปีนี้ก็ได้นะครับ
ครับมาดูต่อที่สื่อดังของมาเลเซียนะครับ
สุพนัทเหมือนตาแข้งวัย สิบเจ็ด ปีของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
มีโอกาสนะครับที่จะได้ไปค้าแข้งในศึกเจรีกประเทศญี่ปุ่น
หลังจากที่สื่อมาเลเซียให้ความสนใจในฟอร์มการเล่นของนักเตะลายนี้
ที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมกับบุรีรัมยูเนเต็ด
และผลงานโดดเด่นนะครับในฟุตบอลเยาวชนทุกรุ่นอายุนะครับ
สื่อดังกล่าวยังได้วิเคราะห์ว่าสุพนัทมีโอกาสที่จะได้ย้ายไปค้าแข้งเจลีก
ตามรอยรุ่นพี่หลายๆคน ซึ่งหากการย้ายไปเจลีกเกิดขึ้นจริงในเวลาอันสั้นนี้นะครับ
สุพนัทจะมีค่าตัวในการย้ายสูงถึง หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ สี่สิบแปด ล้านบาทนะครับ
โดยอ้างอิงจากมูลค่าสัญญาที่นักเตะมีกับต้นสังกัดอย่างบุรีรัมยูเนเต็ด
รวมถึงจำนวนเงินที่คาดว่าจะมีการซื้อบวกกับฟอร์มปัจจุบันของนักเตะ
อย่างไรก็ตามนะครับจำนวนตัวเลขเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นนะครับ
ว่าเป็นหนึ่งในหกสิบนักเตะเยาวชนที่น่าจับตามองจากทั่วโลกเลยนะครับ
แต่พูดถึงถ้า สี่สิบแปด ล้านจริงถือว่าค่อนข้างแพงนะครับ
กับเด็กอายุ สิบเจ็ด ปี แล้วก็มีโอกาสจะพัฒนาต่อได้นะครับ
มีโอกาสที่ค่าตัวเขาจะเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตด้วยนะครับ